ฟังเสียงที่พลตำรวจตรีประวีนได้
ยายามแน่นอนในการติดต่อพลตำรวจตรีปวีน
ก็ทราบว่าขณะนี้ขวัญกำลังใจดีขึ้น
อยู่ระหว่างการขอวีซ่าผู้ลีภัยจากทางการออสเตรเลียอยู่

เพื่อขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทย
ให้กำลังใจทีมพนักงานสืบสวนสอบสวน
ในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาทุกคน
เพราะว่าทางทีมสอบสวนก็ถูกยุบ
ไปพร้อมกับการที่จะมีการสั่งย้ายพลตำรวจตรีปวีน
ไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าพนักงานสอบสวนทุกคน
ทุ่มเทเสียสละทำงานเพื่อประเทศชาติ
เอาไปดูคลิปวีดีโอนี้กันหน่อยครับ
เป็นกำลังใจให้กับทีมทำงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา ซึ่ง ทีมทำงานนั้นเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวไทย ทำงานอย่างทุ่มเท มาเป็นระยะเวลายาวนานเพื่อแก้ปัญหาสำคัญของประเทศชาติ ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับ
และขอเป็นกำลังใจให้ทีมทำงานทำงานต่อไปให้สำเร็จครับ นี่แหละครับสายตรงส่งตรงนะฮะผ่านไทยรัฐทีวีนะครับขณะที่พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบกรณีพลตำรวจตรีปวีณพงศิรินนะฮะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดี
มนุษย์โรฮิงญา ขอลี้ภัยทางการเมืองต่อรัฐบาลออสเตรเลีย เนื่องจากเกรงว่าจะมีอันตราย
โดยบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่พลตำรวจตรีปวีน

ซึ่งพลตำรวจตรีปวีนได้ลาออกจากราชการไปแล้ว
แต่หากมีการติดต่อมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ยินดีที่จะพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็สำหรับพลตำรวจตรีปวีนได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการ

ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้หัก
กันได้คราวก่อนนะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็เหมือนว่าถ้าพลตำรวจตรีปวีนต้องการมาพูดคุย

ด้านของนางสาวชุติมาศรีดาเสถียร
บรรณาธิการเว็บไซต์ข่าวภูเก็ตหวาน
ซึ่งติดตามปัญหาการค้ามนุษยโรฮิงญา

เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ปิดเว็บไซต์ภูเก็ตหวานในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โดยให้เหตุผลว่าถึงเวลาที่จะต้องพัก
แม้สารจะยกฟ้องคดีที่กองทัพเรือเป็นโจทย์
จากการนำเสนอรายงานข่าวเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
อกจากนี้ยังรู้สึกอึดอัดที่ไม่สามารถนำเสนอข่าวได้อย่างรอบด้าน

รวมทั้งยังถูกข่มขู่เป็นระยะ
และยังมีกระแสสังคมบางส่วนที่ไม่เข้าใจการทำงานด้วย
โดยที่ผ่านมานางสาวชุติมายืนยันการทำหน้าที่เสนอข่าวได้อย่างดีที่สุดแล้ว
แล้วก็ดีใจที่สื่ออื่นรวมถึงสื่อต่างชาติ
ให้ความสำคัญกับปัญหาการค้ามนุษย์โรฮิงญา
โดยนางสาวชุติมายังระบุด้วยนะครับว่าหลังจากนี้
จะยังคงติดตามการค้ามนุษยโรฮิงญาต่อไป
ในรูปแบบของการทำการวิจัย
และก็อาจจะกลับมานำเสนอความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปัญหานี้อีกครั้ง
หากสถานการณ์นั้นเอื้ออำนวยนะครับ
ประเด็นนี้แน่นอนพลตำรวจตรีปวีนพูดกับสื่อต่างประเทศ
กระเพื่อมแน่นะครับ
เพื่อมแน่แต่ว่าฝ่ายไหนจะออกมาพูด
รวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

สื่อต่างประเทศตีข่าวนี้ค่อนข้างจะใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่
แล้วก็องค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
การพูดของพลตำรวจตรีปวีไปเผยแพร่เหมือนกัน

ธรรมในการพิจารณาคดีนี้ขึ้นอยู่กับความปลอดภัย
การให้ความร่วมมือของพยานและผู้ดำเนินการสอบสวน
หากรัฐบาลไทยต้องการยุติวงจรเรื้อรังในสังคมไทย
ผู้กระทำผิดมักลอยนวลไปได้
โดยไม่เคยได้รับโทษจำเป็นต้องดำเนินการสอบสวนต่อไป
และให้ความคุ้มครองปลอดภัยแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ